ในวันคล้ายวันเกิดเชิญชวนแฟนคลับมาระดมทุนนะคะ
ช่วยชีวิตโคกระบือซึ่งเขาบอกว่าชีวิตของโคกระบือเนี่ย
ตกตัวละสามหมื่นบาทกันเลยทีเดียวนะคะ
ที่มีจิตศรัทธาอยากจะช่วยเหลือร่วมถ่ายชีวิตโคกระบือ
ที่กำลังจะถูกส่งไปยังโรงฆ่าสัตว์ในจังหวัดอายุทยา
ก็สามารถร่วมกันมาบริจาคได้นะคะ
ตอนนี้เนี่ยยอดเงินทะลุหนึ่งแสนบาทแล้วค่ะ
ว่าเขาน่าสงสารใช่ไหม
ก็ไม่รู้ว่าชีวิตเขาสุดท้ายต้องไปจบที่โดนฆ่าอะไรอย่างนี้

ณวันนี้ครับก็ยอดเงินน่าจะช่วยได้ประมาณ สามสี่ ตัวได้แล้วครับ
ใช่ตอนนี้ทะลุแล้วครับประมาณแสนนึงแล้วครับ

ก็ปีนี้คงกลับไปฉลองกับคุณพ่อคุณแม่เพราะว่า
เพราะว่าแยกออกมาอยู่ที่บ้านนานแล้วยังไม่ได้กลับไปบ้านเลยนะครับ
ก็เหงานิดนึงครับผมแต่ก็โชคดีเพื่อนเขาเฮฮาเพื่อนแบบ
เพราะว่าบ้านที่ย้ายมาใหม่เนี่ยคือเพื่อนรอบบ้านเลย
อืมนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มนะที่ใจบุญมากเลยนะคะ